เธอไปไหว้พระไปกับคุณตาคุณยาย

ปรากฏที่วัดนี้มีรูปปั้นพญานาค
รูปปั้นพญานาคอยู่ก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระทึก
นี่แหละครับหนึ่งรูปหัวขาด

แต่รูปคนอื่นที่ถ่ายจากกล้องเดียวกันไม่เป็นไร

นี่เป็นรูปผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีครับ

ปรากฏว่าพอถ่ายรูปออกมานะครับรูปแรกหัวหาย
รูปที่สองลำตัวซีกซ้ายหายไปทั้งแถบ
ส่วนรูปของคุณยายที่ใช้มือถือเครื่องเดียวกันถ่ายไม่เป็นอะไรครับ
ทำให้ครอบครัวรู้สึกไม่สบายใจและ
และเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความอาถรรพ์หรือเปล่า
จึงไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ผู้หญิงที่อยู่ในรูปคือน้องครีมครับน้องครีมเป็นจริงเป็นชาวโคราชฮะ
เป็นชาวโคราชนะครับน้องเล่าบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับ
ไปทำบุญถวายสังกฐานกับครอบครัวที่วัดถ้ำผาเจาะนี่แหละ
จากนั้นก็เดินไปดูถ้ำที่อยู่ภายในวัด
ถ้ำเนี่ยนะฮะมีรูปปั้นพญานคราชจึงถ่ายรูปกับคุณตาคุณยายที่หน้ารูปปั้นนั้น
แล้วก็ให้ตาคุณตาเนี่ยช่วยถ่ายรูปให้เธอบ้าง
จากนั้นเธอก็บอกว่าส่งแต่คุณตาบอกส่งรูปถ่ายให้ดูหน่อยลูก
พอเปิดออกดูตกใจครับนี่ฮะลูกมันเป็นแบบนี้หัวขาด
อีกรูปตัวขาด ตอนแรกคิดว่าเป็นเพราะกล้องของโทรศัพท์หรือเปล่า
แต่อีกหลายรูปทำไมมันไม่เป็นอะไรอะนะครับจึงตัดสินใจนะครับ

ตากลับเถอะหนูไม่สบายใจเลยกลัว

ตอนจะกลับเพราะกลัวเจองูตัวใหญ่เลื้อยมาขวางทางอีก
ตกใจกันเข้าไปใหญ่สิครับ
ตกใจค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดมากอะไร

แต่ว่าก็มาดูอีกมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับแสงหรือว่าอะไร
เพราะว่าถ่ายคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเป็นแต่ตัวเองค่ะ

ขาลงมาเจองู ค่ะ มาเจองูตอน
ก็เดินลงมาก็มาเจองูค่ะ

ก็หลีกหนีไปไม่ได้สนใจค่ะ
แล้วคุณยายนาง ละมุนภู มาลัยอายุห้าสิบแปด ปีเนี่ย เจอพญานาคก็ เลยขนหัวลุกก็เลย
คุณยายตกใจไหมคุณยายน้องครีมตกใจไหม
ตกใจที่เห็นรูปหลานสาวหัวขาด
ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าน้องครีมเนี่ยอาจจะชะตาขาด
พออายุสิบเจ็ดอ้าวทำไมสิบเจ็ดชะตาขาด
เขาบอกลงท้ายด้วยเลขขี้พอดี
จึงพากันไปทำบุญถวายสังขทานอีกรอบนึง
แล้วก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือด้วยด้ายแดงเพื่อต่อชะตา
เราก็เคยเห็นคนเขาผูกด้ายแดงกันนะ
ก่อนถ่ายรูปเนี่ย แม่ ขอไปครับ
คืออย่างนี้มันมีเรื่องเล่า
คือก่อนถ่ายรูปยายบอกว่าหลานปวดปัสสาวะนะครับ
แต่ห้องน้ำมันไกลหลานก็เลยพูดเล่นเล่นอะ
ฉี่แถวป่านี้ได้ไหมโอ้ยเธอห้ามไว้เลย
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะลูกลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
หลังเกิดเหตุก็พาหลานไปขอขมา รูปปั้นพญานาคแล้วนะครับเอาเบิดตัวอย่างแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่วัดนี้นะฮะ
อยู่ที่ขอนแก่นซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
พบว่ามีสะพานหินธรรมชาติเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีเลยนะ
เขาบอกแบบนั้นมีพระพุทธรูปปางสายญาติ
ดิษฐานอยู่ด้านล่างของตัวสะพาน
พระครูสิริปริยัติวรากรนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ
พญานาคาราชนะครับที่น้องครีมถ่ายรูปกับครอบครัว
เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ญาติโยมเนี่ยที่มีแรงศรัทธาเนี่ยนะครับ

ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องเล่าแปลกอยู่เหมือนกันให้ฟังบ่อยครั้ง
แต่เพิ่งจะเห็นรูปโยมหัวขาดครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ

ทธาของญาติโยม ใช่สร้างตามศรัทธาของญาติโยม แต่ตรงนี้ก็คือเป็นหินเก่าแก่เลยใช่ไหม
ตรงนี้เป็นหินเก่าแก่ แต่ก่อนที่ชื่อว่าถ้ำผาเจาะเพราะว่า
ตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นสะพานหินเหมือนสะพานหิน
ยาวมากเกือบสองร้อยเมตร
นี่แหละฮะมีคุณผู้ชมหลายคนนะบอกว่า

หลายคนก็เชื่อแบบนี้เหมือนกันเนี่ย
ถ้าเจอแบบนี้นะฮะ ใช่สบายใจด้วย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนกล้องฟิล์มเข้าใจได้

อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แปลกเหมือนกันนะฮะ ฮะ